ผู้ชายคนนี้ปวดหัวจังเลย
ปวดหัวจังไปโรงพยาบาลที่สมุทรปราการนะครับเขาฉีดยาระงับอาการปวดให้
แต่กลับมาคุณผู้ชมดูตาข้างซ้ายที่ที่มี ผ้าก๊อสผิดนะ ปิดแผลไว้
เขาบอกตามันล็อก ดวงตาล็อกขยับไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
นายนพดลอายุยี่สิบหกปีเป็นคนพระประแดงสมุทรปราการครับ
ผ้าก๊อสที่ปิดตาซ้ายเนี่ยนะครับเปิดให้ผู้สื่อข่าวดู
พี่ดูดิตาข้างซ้ายผมมาล็อกเนี่ยพี่
กรอกตาไม่ได้นะครับลูกตาดำก็นะครับอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ตลอด
เอาหลักฐานนะครับที่ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนมานะครับมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน

ว่าอาการที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันมาจากไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าวันดังกล่าวนะครับก็ปวดหัวหนักมากเลยไปหาหมอ
หมอตรวจอาการแล้วก็ถามว่าอยากจะฉีดยาระงับอาการปวดไหม
เขาก็บอกเอาสินะปวดอยู่เอาสิ
หลังจากฉีดยาเสร็จก็กลับบ้านครับ
กลับบ้านไปก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาเอ๊ะตาซ้ายมันเจ็บเจ็บวะ
ทำไมมันมีปัญหาเรื่องการมองไม่เป็นไรอดทนไปก่อน
ผ่านไปสองวันทนไม่ไหวกลับไปหาหมออีกครั้ง
แต่คราวนี้นะครับหมอไม่ได้แจ้ง
หมอไม่ได้บอกว่าไอ้ที่เป็นเนี่ยมันเกิดจากนะครับโรคประจำตัว
หรือยาที่ฉีดเข้าไปเขาเลยไปแจ้งความครับ
มองเป็นสองคนเลยครับตอนแรกมันมันมันยังไม่เข้าขนาดนี้ครับ
เนี่ยถ้าเป็นแรกๆนะผมมองปิดตา
นะผมเดินได้ปกตินะ
คนเมาเลย แต่ถ้าลืมตาปิดเนี่ยเดินได้ข้างเนี้ย ข้างเนี้ยลืมได้
ปกติอะไรเลยครับเดิน เราเราอยากได้อะไรคำชี้แจงอะไรจากโรงพยาบาลไหม เราก็อยากรู้ว่า
เป็นเพราะอะไรกันแน่ที่เราทำให้เราเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่ชี้แจงให้เราเลยว่า เป็นเพราะอะไรเขาก็ส่งตัวไปอย่างเดียว
พดลเขากลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกครั้งนะ
ไปให้หมออายุรกรรมตรวจดูอาการ

และอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ครับฟังคุณหมอชี้แจงครับ
การจะต้องทำให้ดี แต่ว่าในช่วงในช่วงที่ผ่านมาคือความต่างคน
ไข้มีปัญหาคือสูงสูงนิดนึงในรอบล่าสุดที่มาโรงพยาบาลเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้ความดันคนไข้ดี
ขึ้นคือเราหวังดี แล้วก็มีการเพิ่มยาเพื่อให้ความดันคนไข้ลดลงนะคะ
เลือดมันอาจจะปริ่มๆอยู่แล้วที่จะมีปัญหาพอเพิ่งมาเจอกันมันอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนก็
อาจจะมี เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงบริเวณตาอาจจะทำให้มีปัญหา
ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้กระบวนการการรักษาของเราก็คือเนื่องจากโรงพยาบาล
คือหมอเฉพาะทางเขานัดพี่นพดลไปตรวจอีกที ยี่สิบแปด มิถุนายนนะ

คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลารักษาประมาณ สามถึงหก เดือนครับคุณผู้ชมครับกรณีนี้ฮะ
ค่ะ แต่ก็ยังดีที่ทราบสาเหตุแล้วนะคะ
ก็รักษาตามแนวทางต่อไปนะคะ